ก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับการเป็นแชมป์ไร้ภายของทาง บี จี ปทุมนะครับ
หลังจากที่เจอริเดชของทางเมืองทองเล่นในบ้านแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้
ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ
ภาพรวมของศึกฟุตบอลไทยลีกที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปครับ
จบฤดูกาลอย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ไฮไลท์อยู่ที่คู่ระหว่างสุพรรณบุรีเจอกับสุโขทัยก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นคู่หนีตกชั้น ปรากฏว่าสุพรรณต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับ
แล้วก็ทำสำเร็จในช่วงสิบนาทีสุดท้ายลูกโหม่งของเรียนโรอันซัมเซาครับ
ทำให้รอดตกชั้นบุดบิดโจทย์เจ้าบ้านชนะส่วนทีมเยือนเล่นแค่เสมอก็พอนะครับ
สุโขทัยก็เลยต้องตกชั้นนะครับตามตราดแล้วก็ระยองไป
ต้องเล่นฟุตบอลไทยลีกสองในระดูการหน้านะครับ
ส่วนจอนบาโจ้กัปตันทีมของค้างคาวไฟก็โมโหครับคนนี้ครับ
หลังจากทีมต้องตกชั้นไปเล่นในไทยลีกสองซีซั่นหน้าก็มีรายงานนะครับว่า
เขาเนี่ยผิดหวังมากนะครับแล้วก็ต่อยกระจก
จนตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ซึ่งกองหน้าชาวมาดากัสการ์ก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมรูป
แล้วก็บอกว่ากำลังเข้ารับการเย็บแผลว่านี่นี่แหละคือฟุตบอลนะครับ
ยามที่คุณแพ้หรือว่าบาดเจ็บเนี่ยคุณจะเหลือตัวคนเดียวครับ